แล้วก็เรื่องของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะถ้าพูดถึงตัวหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ก็คือโคชโตยศิริษักยอดย่าไข่ก็ถือว่าผลงานดีนะ
กดดันด้วยนะเพราะว่าผลงานดีแต่ว่าเข้ามารับหน้าเสือต่อจากมิลวานรายวัช
แต่ว่าทำผลงานได้ดีรับความกดดันได้ดี
ซึ่งก็มีโอกาสที่จะได้คุมต่อไปในการแข่งขันฟุตบอลโลก
เรื่องของสัญญาที่จะได้ยาวเนี่ยเดี๋ยวต้องว่ากันว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหน
เพราะตอนนี้ยังไม่ได้คอนเฟิร์มกันนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของกำลังใจ
เพราะว่าเราพูดถึงเรื่องของวันสงกรานเรื่องของช่วงของการหยุดยาวแบบนี้เนี่ย
เรื่องของครอบครัวเป็น สิ่งสำคัญ ถูกต้องครับวันครอบครัวด้วยไง
ก็ไปดูกันแล้วกันค่ะว่ากำลังใจสำคัญของโค้ชโตย
ที่ทำให้สามารถประสบความสำเร็จได้แบบทุกวันนี้คือใครนะคะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ
การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมรอยยิ้มจากทุกคนในครอบครัว
คือสิ่งที่เห็นจากสมาชิกของครอบครัวยอดญาติไทย
เพราะทุกคนเชื่อว่าความสุขย่อมเกิดจากความเข้าใจ
ในฐานะหัวหน้าครอบครัวมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่
คือตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
โดยบทบาทนี้ย่อมทำให้โคชโตยนั้นมีความกดดันครับ
แต่ทุกก้าวเดินของกุญสือวัย ห้าสิบ ปี
มีกำลังใจที่สำคัญที่สุดจากครอบครัวและภรรยา
พร้อมให้เขาเดินหน้าสู้กับอุปสรรค
และนำชัยชนะมาสู่ประเทศไทย
ภารกิจที่เราแบบต้องทำเพื่อชาติ

เฮ้ย สิ่งที่เราทำมาตลอดชีวิตการเป็นโค้ชเนี่ย
มันเป็นงานที่ ยิ่งใหญ่มาก
เพราะว่า เขาก็รู้ว่าผม ตัวผมเองไม่เคยเป็นโค้ชทีมชาติ
ก่อนแข่งเขาก็จะส่งไลน์มา
การโทรมีวันหนึ่งฟุกเนาะ กดดีๆได้คุย
กดวันหลังอีกไม่ได้คุยเฮ้ยอะไรเนี่ย
แต่เราก็ไม่บอกเฮ้ยเราคุยกันทางทางไลน์ก็โอเคแล้วไม่เป็นไร
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้กำลังใจทั้งลูก
ลูกชายก็จะส่งไลน์มาบอกพ่อสู้นะ

แต่เราก็คิดว่าต้องสู้ต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้
ปีชีวิตครอบครัวของโคชโตย
แม้เส้นทางจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ

และวันนี้ครอบครัวจะมีพร้อมในทุกด้านแล้ว
แต่ครอบครัวยอดญาติไทยยังยึดมั่นวิถีชีวิตแบบพอเพียง
เพราะเชื่อว่านี่คือความสุขที่แท้จริง ขอให้เราเราอยู่ด้วยกันเรามีความสุข เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าเป็นยังไงวิถีชีวิตเราอยู่ง่ายๆ
มาเสาร์อาทิตย์ไม่ไปไหนก็นั่งอยู่สนามดูลูกๆดูเด็กๆเราก็มีความสุขพอใจในสิ่งที่ที่ที่เราทำเขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วย วันที่งานออกงานจากโอสถสภาเหมือนกันที่เขา early พนักงาน เขาก็ถามว่าเธอเครียดไหมไม่เครียดเพราะว่าฉันเดินสายนี้แล้วไม่มีอะไรทำยังไงฉันก็สอนเด็กอยู่แล้ว
ก็บอกเขาว่าความสุขของเราคือตรงนี้
รายได้ไม่จำเป็นต้องมีเยอะแยะ
เดือนละเป็นหลายแสนไม่
เพราะว่าเราไม่ได้สร้าง ภาระให้กับตัวเอง
เราอยู่แบบพอเพียงพูดตรงว่า
เหมือนที่เขาบอกว่าคุยกันตั้งแต่

ชีวิตครอบครัวเราอย่าไปเทียบกับใครนะ
ถ้าเทียบกับคนที่เขามากเยอะกว่าเรา

เราดูแลครอบครัวเราไปแบบนี้ดีกว่า
จากประสบการณ์ชีวิตสู่สิ่งที่โคชโตย

ทั้งน้องมิวตันและน้องลาติน
รวมถึงน้องเยาวชนที่โคชโตย
มักเรียกพวกเขาว่าลูกเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน

และก้าวสู่ความสำเร็จด้วยตัวเอง
อย่าคิดว่าพ่อเป็นโค้ชแล้วว่า
หวังพึ่งแบบพ่อไม่ได้

เรื่องเวลาเรื่องการฝึกซ้อมต้องขยัน

เขาซ้อมร้อยหนึ่งเราต้องซ้อมอย่างน้อยสองร้อย
ถึงจะเก่งเพราะเราไม่ได้เกิดมาเก่งเลย
ไม่ให้เขาไม่ให้ใครมาหัวเราะเราได้ว่า
พ่อเป็นนักบอลแต่ลูกกลับไม่ได้เลย
แต่ไม่ต้องเก่งขนาดแบบต้องติดทีมชาติหรอก
เป็นนักเตะอาชีพก็พอ ไม่มีใครรู้ว่าอนา
คตของโคชโตยบนเส้นทางทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไร
แต่ณขณะนี้เขามีครอบครัวที่อบอุ่น

เป็นสิ่งที่สำคัญที่แม่ทัพคนนี้มีสมบูรณ์พร้อม

ครอบครัวยอดญาติไทยทุกคนพร้อมเสมอที่จะเดินหน้าไปด้วยกัน
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ก็เป็นกำลังใจให้ต่อเนื่องนะครับสำหรับโคชโตย

เพราะว่าหลายคนก็ถามว่าจะมีโอกาสไหม
ที่จะได้คุมทีมชาติไทยแบบยาวไปเลย

รอบคัดเลือก ใช่ สองพัน ยี่สิบสอง รอบ คัดเลือกแต่ที่สำคัญต้องเชียร์ใช่ไหม อ่า นั่นแหละ
กันก่อนในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับแข่งกันวันที่ ห้า และ แปด มิถุนายนไทยรัฐ
ช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอด ใช่อันนี้ยืนยันแน่นอน อันนี้ยืนยันว่าโค้ชโตยทำทีมแน่นอน ในรายการ นี้นะครับ